สอนหนึ่งครับปกติแล้วแตงโมกับเมลอนเป็นทรงอะไรคะครับ

แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรียรำ
ไปดูแตงโมกับเมลอนทรงเหลี่ยมกันหน่อย

เป็นเมลอนแตงโมปลอดสารพิษ
ปลูกด้วยวิธีอินซีนะคะ
ส่วนที่จังหวัดกาลสินตอนนี้ตลาดแตงโมคึกคักค่ะ

ใช่ค่ะไปดูที่กาลสินกันก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปดูแตงโมสี่เหลี่ยมนะคะ
นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ติดตามบรรยากาศการซื้อขายแตงโมสายพันธุ์พิเศษของจังหวัด
ที่ตลาดโคกดอนหันตำบลโคกศรีอำเภอยางตลาดค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังออกสู่ท้องตลาดแล้วก็พบว่า
พ่อค้าแม่ค้าไปเลือกรับซื้อเพื่อมาขายกันอย่างคึกคักนะคะ
สำหรับแตงโมพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์พิเศษ
ผสมระหว่างกินรีกับบิ๊กไซต์ค่ะ
ที่จะให้ผลกลมลูกมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
ศูนย์กลางนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ลูกใหญ่นะ
ใช่ค่ะหมายถึงลูกนี่จะพอดีรับประทาน
สำหรับคนภายในครอบครัวหนึ่งลูก สี่ถึงห้า คนนะคะ

ใช่ค่ะ รสชาตินี่เขา บอกว่า หวาน ไม่แพ้ แตงโม ทั่วไปนะคะ ตลาด มันก็เลย ตายจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าทาง เราปลูกแตงเนาะ
สำหรับสายพันธุ์พิเศษนี้นางปราณีภูสีเขียวค่ะ
เป็นแม่ค้าบอกว่าราคาซื้อขายแตงโมขณะนี้
ตลาดค้าส่งจำหน่ายลูกละหนึ่งบาทจนถึงสิบบาท
แต่โดยเฉลี่ยจะจำหน่ายในราคาลูกละ ห้าถึงแปด บาท
ซึ่งจะมีพ่อค้าจากทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ไปขอซื้อแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศ
ช่วงนี้แตงโมสายพันธุ์พิเศษของกาฬสินธุ์ออกสู่ท้องตลาดแล้วนะคะ
ย้ำนะคะคาดว่าจะมีเงินสะพัดในจังหวัดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ

แตงโมนี่มาจากไหนถ้าอยากลองสายพันธุ์พิเศษจากกาลสิน
เขาบอกมาจากกาลสินซื้อได้เลยนะคะ
เขาบอกหวานไม่แพ้แตงโมพันธุ์อื่นค่ะ

ได้เวลาของเมลอนและแตงโมสี่เหลี่ยม
คุณเบรกไว้นิดหนึ่งเพราะยังไม่เห็นผลสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นผลงานของนายพิพัฒน์วิลาวัน

ในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

ใช่ค่ะอยู่ที่อำเภอนางรองกับอำเภอประโคนชัย
ปลูกแตงโมสายพันธุกินรี
ที่สำคัญปลอดสารพิษนะคะ
ปลูกเยอะมากห้าสิบโรงเรือน
กว้างหกเมตรครึ่งยาวยี่สิบเมตร
ปีปลูกได้สามรอบแล้วก็มีแนวคิดที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิต
โดยการบล็อกผลแตงโมแล้วก็ผลเมลอนเป็นกล่องพลาสติก
มีหลายรูป รูปสี่เหลี่ยมก็มี ครับ
รูปหัวใจเหมือนที่เห็นก็มี
นี่คือยังโตไม่เต็มที่ถ้าโตเต็มที่จะเต็มหัวใจพอดี

เป็นการบล็อกในช่วงที่เขากำลังโต
และที่สำคัญปีใหม่นี่น่าจะได้รับความนิยม
ใช่ค่ะรวมทั้งเลยไปถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์

อะไรให้มอบหัวใจ
หวานมาก ใจนี่หวานมากน่า รัก เออนี่นี่
ใช่ค่ะถือว่าสะดุดตาผู้ที่พบเห็นแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
ต้องแวะซื้อรับประทานแน่นอนนะคะ

ใช่ค่ะเขาบอกว่าย้ำว่าคนที่ซื้อไปเป็นของฝาก

ตอนนี้ไม่ทันนะคะสำหรับความต้องการของลูกค้า
เฉลี่ยขายมาดูกิโลกรัมกันหน่อยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
หากค่าใช้จ่ายในส่วนที่เสียหายแล้วนะคะ
รอบรอบหนึ่งเป็นหลักแสนรายได้

อะเออ น่ารักมากๆ

ดิฉันว่าหัวใจต้องได้รับความนิยมมากกว่า
เนาะ อะสี่เหลี่ยมก็แปลกดีไง ผ่า ออกมาก็ เป็นสี่เหลี่ยมแปลกดี อืม เอ๊ะอยากจะ สั่งมากจังเลยอ่าไป search กันได้นะคะไร่เพื่อนคุณอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ขายอยู่ ที่ไหน ครับ
สายสองสี่โชคชัยเดชอุดมค่ะ อืมนะครับ
เดี๋ยวนี้เขามีความแปลกเนอะทั้งแตงไทยทั้งเมลอนเนอะ
รูปลักษณะที่ปลูกให้เป็นแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นหัวใจ
ส่วนแต่งไทยเขามีลักษณะทำให้เป็นเขียนได้
วาดลายวาดชื่อได้แปลกซื้อเป็นของฝากกันได้นะครับ